ตั้งนะโมสามจบลูกดังๆ

ไปอยู่

จะทานได้ ไปสีด้วยไปสีด้วย

สวัสดีครับทุกคน

ไม่รีบไม่รีบแล้ว

สวัสดีครับทุกคน

เอานี่

อยู่ที่นี่

โตปะโมทติ สุนัขตัง

อะไรบ้าง

สวัสดีครับ